สะพ้ายเล็กสะพ้ายใหญ่เขามาเจอกัน

ก็เลยขอแซวกันนิดนึงนะคะ

ก็คือคนชมพู่อรยาและคุณแพทิเซียนะคะ
ในงานปาร์ตี้ของดีไซเนอร์แถวหน้าคุณแพรวัฒนิกานั่นเองค่ะ
ทำเอาหลายคนนะโอ้ขอแซวหน่อยละกันนะคะ

ของสะพ้ายเล็กสะพ้ายใหญ่ของบ้านรังศรีสิงพิพัฒน์ค่ะ
โดยแม่ชมเนี่ยเผยว่าเธอกับนักแสดงรุ่นน้อง

แล้ววันนั้นก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันนิดหน่อย
ตามภาษาผู้หญิงนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ชมจ้า
ไม่ได้อะไรแต่อันนั้นจริงๆแพรเขาชวนของเขาเองนะเราไม่ได้มีส่วนในการแบบอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าคือทุกคนที่ไปก็เหมือนแบบเป็นคนที่เอ่อเรียกว่ามีสัมพันธภาพที่ดีกับแบรนด์ของอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วกับน้องก็
คือรู้จักก่อนหน้านี้อยู่แล้ว โดยที่ไม่ได้มี issue นี้ เพราะฉะนั้นเวลาเจอเราก็คือเหมือนเดิม ไม่ ถามไม่ถาม ไถ่ไถ่ถามกันไหมฮะกับเรื่อง ราวที่เกิด ขึ้น แต่เราก็ไม่ได้แต่ละ ยังไม่ได้มีการแบบพามาแนะ
นำกับครอบครัวอย่างเป็นทางการ ไม่มียังไม่มีจ้ะยังไม่มีจ้ะ มีคนแนะนำ
ต่อน้องอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่มี ก็ยังไม่ได้อะไรไม่มี